และแน่นอนเรื่องที่เป็นข่าวเป็นกระแสก็ต้องพูดถึงกันหน่อย
นี่อยากจะส่งคุณชนะไปมากเลยแต่น่าเสียดาย
เขายกเลิกแล้ว เขายุติแล้ว
เสียลงทุเรียนปานนท์ เขาประกาศ ดิฉันดีใจแทน

ดีใจแทนปานนท์ที่คุณชนะไปไม่ทัน
นั่นน่ะสิดิฉันก็ดีใจ
แต่ว่าตอนนี้ป่านนท์เนี่ยเขายกเลิกประกาศตามหาลูกเขยแล้วนะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ ประกาศไปแป๊บเดียวเนี่ยคนเข้ามาดูเป็นสิบล้านเลยใช่ไหม อ๋อเออ
ป๋าบอกป๋าไม่ได้ทำงานไม่ได้ขายทุเรียนเลยจ้า

วุ่นวายอยู่กับลูกเขยอย่างเดียวเนี่ยทำไมมันสมัครเยอะกันขนาดนี้

คุณดูประกาศตามหาเนี่ยขยันอดทนไม่ขี้เกียจขี้เหนียวอะไรอย่างนี้
คือการศึกษาก็ไม่ต้องสูงคือคุณภาพคุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครเนี่ยเป็นใครก็ได้
ที่มีความขยันความอดทนในการทำงานนะจ๊ะ

แล้วข้อจำกัดก็น้อยมากเรื่องการศึกษาไม่ต้อง
ผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็แห่กันมาสมัครกันยกใหญ่เลยนะคะ
คือเป็นข่าวในเมืองไทยไม่พอ

ถูกต้องดังทั่วคุณตอนนี้คือถูกพูดถึงกันเยอะมาก
สำหรับข่าวข่าวนี้มันก็มีทั้งกระแสคนที่ขำกับปานนท์นะ

แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ที่มันเป็นข่าวแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าข่าวนี้ได้รับความสนใจจากทั่วประเทศจริง
แล้วก็โดยเฉพาะนักธุรกิจชาวจีนที่คุณชนะบอกเขาเหมา
เครื่องบินมาดูงานแล้วก็มาทำข่าวกันเลย
มาดูงานมาทำข่าวแล้วก็มาสมัครด้วยผมว่า น่าจะ
น่าจะใช่ดิฉันว่านะคะคือโอ้โหหลายต่อหลายชาติ
ป่าบอกโทรศัพท์เข้ามาตลอดเวลา
ถึงขั้นว่าตอนนี้ไม่ได้หลับได้นอนแล้วจ้า
ป๊าก็เลยบอกไม่ไหวแล้ว
ล่าสุดปานนท์ประกาศขอยุติการรับสมัครลูกเขยซะเลย
แล้วก็ยกเลิกวันนัดรวมพลคัดเลือกด้วยนะ
เพราะเขาจะมีวันคัดเลือกวันที่หนึ่งเมษายน
ยกเลิกยกเลิกไปเลยเพราะว่าปัญหาเยอะแยะมากเลย
แล้วก็คิดว่าจะเกิดความวุ่นวายด้วย

เกิดอุบัติเหตุในการเดินทางของลูกเขย
นับหมื่นหมื่นนับแสนแสนคนด้วยนะ

ที่ลูกเขยเดินทางมาใช่ไหมมาทดสอบต่าง
เขาก็หวังว่าจะเจอเงาะป่า ถูกต้องถอดรูปออกมาเป็นสังทอง ค่ะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จริงๆป่าเขาบอกว่า สังทอง
ก็ต้องขอโทษสังคมแล้วก็ทุกคนนะส่วนเรื่องความรักของลูกสาวน้องปุ๋ยเนี่ย
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของเขาเนาะไปฟังเสียงของปานนท์กันหน่อยค่ะ
ลูกสาวด่าผมทั้งวันแม่ก็ด่าแล้วเริ่ม แม่เขาเริ่มด่าแม่เขาเนี่ยกับผมนี่ยังไม่คุยกันเลยนะ
เขาโกรธมากเลยอยู่ๆก็ว่าทำเรื่องขึ้นมาอยู่ๆมีลูกสาว ทำไมจะต้องไป แถมเงินเขา

ที่สองลูกสาวตอนนี้เริ่มโกรธแล้วด้วย

สาวบอกพ่อเยอะนะเลือกไงอะ
แล้วที่ลงของเขาเนี่ยนะคือเอาจริงถ้ามาสมัครกันเนี่ย

แต่ทีนี้เกิดเขามากันเป็นหมื่นเป็นแสน

จริงเพราะว่ามีคนเข้ามาสมัครเยอะมากเลย
แต่ว่าปานนท์เขาบอกว่าเอาก็ให้ลองมาทดสอบดู
มาคัดแยกทุเรียนอะไรต่างอย่างนี้
คือหลายคนก็บอกพร้อมเต็มที่ใช่ไหม
ป่านนท์แหม คัดทุเรียนเนี่ยสบายแต่ให้คัดลูกเขยเนี่ย
ยากนะป่านะแบบนี้หนุ่มหลายคนน่าจะใจสลายนะ
เพราะว่าป่าประกาศยกเลิกกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเขามีตัวเต็งคนหนึ่ง
ชื่อว่าน้องจีโอ
น้องจีโอเนี่ยคือเขาประกาศเลยนะว่าอยากจะขออนุญาตป่านนท์
เพื่อพูดคุยกับคุณปุ๋ยกับน้องปุ๋ยเนี่ยนะลูกสาวของป่าเนี่ยนะ
โดยที่น้องจีโอเขาจะไม่เอาค่าสินสอดสิบล้านอย่างที่ป่าลงเลย
เรียกว่าตอนนี้ได้ใจน้องปุ๋ยไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือเรียกได้ว่าเป็นมาวินเป็นคู่จิ้นไปก่อนตอนนี้ ตอนนี้ก็คือมีตัวเต็งอะตัวเต็งหนึ่งคนอะนะที่เข้ารอบเข้าวินมานะคะแต่ป๋านนท์เนี่ยป๋านนท์เนี่ยประกาศยกเลิกไปเรียบร้อย
ความรักครั้งนี้ของจีโอและน้องปุ๋ยจะดำเนินต่อไปอย่างไร

พี่ช่อยพี่ออดเดี๋ยวเดี๋ยวคนละรายการแล้วไปพูดชื่อของพี่

ไม่ใช่พี่ช่อย พี่อ้อยพี่ชอด
พี่อ้อยพี่ชอตเขาชื่ออย่างนี้

บางทีได้ยินแบบนั้นเนอะจำไม่ค่อยได้
จะดำเนินต่อไปอย่างไรระหว่างเรื่องราวความรักของคุณปุ๋ยกับคุณจีโอนะคะ

พี่ช่อยจะมาพูดคุยกับเขาดีกว่า

ตอนท้ายรายการค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องราวความรักของคู่นี้เนี่ยจะลงเอยยังไง
นะคะวันนี้พี่ช่อยก็อยากจะให้คำปรึกษาในปัญหาความรักนี้ที่มันเกิดขึ้น โดยมีป๋านนท์ที่เป็นฮะ
พี่ช่อยยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
พี่ช่อยังลงจากฝ้าเพดานไม่ได้
พี่ช่อยยังอยู่บนคานอยู่เลยยังจะไปให้คำปรึกษาเขา

แต่เรื่องราวความรักครั้งนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนในรายการตลอดข่าวของเราเดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ ติดตามยาวๆกันไปเลยคุณผู้ชมครับถูกต้อง